ก็รอหมายอยู่ค่ะ อ่าพร้อมค่ะ ก็ก็ต้องดูหมายว่า ถูกข้อหาอะไรบ้างก็จะได้ นำหมายไปให้คุณทศพลดูก็จะไปกับคุณทศพลนะคะ

คาดการณ์กันเอาไว้ก็ถือเป็นต้นทุนนะคะ
ว่าถ้าคุณปารินารอดจริงรัฐบาลหรือพลังประชารัฐอาจอธิบายลำบาก
เพราะคนมองว่า เรื่องของคุณปารีนายังไม่รวมเรื่องของคุณทวีด้วยนะคะ
เรื่องของคุณปรินาเฉพาะตัวของเธอเนี่ยนะคะค่อนข้างชัด ว่าน่าจะผิด
เรียนใช้คำว่าน่าจะคาดว่าอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะคะ
เพราะว่าสุดท้ายเราไม่รู้เลยค่ะว่าหน่วยงานที่ต้องตรวจสอบ
กระทั่งให้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยจะชี้ออกมาว่าอย่างไร
ในส่วนของการให้ข่าวของปปชนะคะหรือว่าคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ย
พูดถึงสองข้อกล่าวหาใหญ่นะคะข้อกล่าวหาหนึ่งในนั้น
เป็นงานของปปชเองซึ่งก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ
จริยธรรมมันมีสองข้อหานะคะ
คือมีข้อหาเรื่องของการแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอันเป็นเท็จ
กับสองคือเรื่องของการผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ซึ่งปปชเนี่ยบอกเอาไว้เลยว่าขั้นตอนนี้เนี่ย
คุณปรินายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะ
เพราะยังมีอีกหลายขั้นตอนพอเขาแจ้งข้อเก่าหาคุณปรินาเสร็จแล้ว
ก็แล้วแต่นะคะว่าจะไปพบส่งเอกสารไปเพื่อชี้แจงข้อกล่าวหานะคะ
พอชี้แจงเสร็จแล้วก็ต้องดูว่าตกลงเขาชี้ว่ามีมูลไม่มีมูล
แล้วก็ค่อยไปขั้นว่ามีมูลไม่มีมูลส่งสารดีการนักการเมืองต่อไป
สารประทับไหมสารประทับรับฟ้องไหมนะคะ
แล้วจากนั้นค่อยดูว่าคุณปรินาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหม
แล้วก็ต้องรอดูว่าสารตัดสินออกมาเป็นอย่างไร
จนไปถึงว่าถ้าออกมาว่าผิดตัดสิทธิ์ถึงจะมีผลทางการเมือง อีกนาน
ดิฉันใช้คำว่าอีกนานเพราะว่าคุณปรินาต้องสู้ยิบตาแน่นอนนะคะ
วันนี้เราได้ตัวคุณปรินามาแล้วค่ะ
รายการเราตามล่ามาน่าจะราวปีนึงได้แล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้คุณปรินาเรียนใช้คำว่าถือว่าเป็นสิทธิ์ในการปฏิเสธ
ในการชี้แจงผ่านรายการเรานะคะไม่ว่ากันเพราะเป็นสิทธิ์ของเธอ
แต่ว่าวันนี้มาแล้วพร้อมกับทนายสองท่าน
ท่านแรกคือแน่นอนนะคะต้องเป็นสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐนะคะ
คุณปรินาไกรคุบนะคะอีกสองท่านเป็นทนายความนะคะ
ท่านท่านแรกก็คือคุณทศพลเพ็งส้มและอีกหนึ่งท่านก็คือดรภัทรมนเพ็งส้ม
สองท่านจะมาชี้แจงคนละเรื่องกันเรื่องหนึ่งคือเรื่องทรัพย์สินกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง
เนี่ยค่ะเรื่องคดีความสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ แหมรายการเรากว่าจะได้ตัวคุณเอ๋มา ใช้คำว่าได้ตัว
ทำไมถึงตัดสินใจให้รายการเราสัมภาษณ์หลังจากที่มีข่าวปปชคะ
พอดีมันเป็นจังหวะค่ะคือมีทีมงานโทรเข้ามาพอดีในช่วงที่รู้สึกอยากจะพูดเรื่องนี้เยอะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราโทรเราโทรซะยับเลยเหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะจริงไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่แบบอยากจะออกสื่ออะไรอยู่แล้วเพราะมีคนติดต่อมาเยอะ
แต่ทีนี้คือพอดีมันเป็น timing ที่เราเราต้องการก็คือก่อนมาที่นี่ก็มีการแถลงข่าวที่รัฐสภาแล้วด้วย
ซึ่งซึ่งถามสื่อได้เลยว่าไม่ค่อยได้ใช้ห้องแถลงข่าวเท่าไหร่ เพราะว่างานเยอะนะคะ ส่วนใหญ่โพสต์ Facebook ก็ไปต่อเลย
ลืมว่าเอ๋เนี่ยไม่ได้เพิ่งเป็นสสสมัยแรกเอ๋เป็นสสมาทั้งหมดสี่สมัยนะคะตอนที่เอ๋เข้าทำ เอ๋เป็นเกษตรกรเลี้ยงไก่มาตั้งนานแล้วนะคะ
แล้วก็ตั้งแต่เป็นสอสอสมัยแรกก็คือปีสองห้าสี่แปดซึ่งตอนนั้นอยู่พักไทยรักไทย
แปลว่าตอนอยู่ไทยรักไทยนี่ไม่ลุก แต่พออยู่พลังประชารัฐ ถูกกล่าวหาว่าลุกป่า
นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวว่าดิฉันจะอยู่พรรคไทยรักไทยพรรค ท่านบรรหารหรือพรรค พลังประชารัฐ
มันไม่เกี่ยวข้องกับภาคการเมืองใดใดมันเป็นเรื่องของดิฉันกับ อ่ากระบวนการยุติธรรมที่ดิฉัน อ่า
จะต้องไปต่อสู้และเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ จริงจริงวันนี้ที่แถลงในสภาเนี่ยนะคะ
มีทั้งหมดสามประเด็นด้วยกันที่บอกว่าจะต้องมีการชี้แจงฉันขอตัดสองเรื่องออกก่อน
คือเรื่องของการเป็นเจ้าหนี้กับเรื่องของ พระสมเด็จนะคะ
ที่ฉันขอตัดสองเรื่องนี้ออกไม่คุยกันในวันนี้นะคะ
มาที่เรื่องการครอบครองที่ดินอย่างเดียวเลยนะคะในส่วนของที่ดินเนี่ยนะคะ
นับตั้งแต่ที่มีคนไปร้องนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าเอ่อ
แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองนะคะคืออาจจะมองได้ว่า
คุณปรินาชี้แจงอย่างชัดเจนหรือคุณปรินาเลี่ยงการชี้แจง
ชี้แจงแล้วไม่เคลียร์หรือชี้แจงกลับไปกลับมาแล้วแต่
แต่จนถึงณวันนี้เรียนโยนคำถามไปคุณปรินาจะตอบเอง
ให้ท่านใดท่านหนึ่งตอบแล้วแต่นะคะเอาเอาเบื้องต้นก่อน
คือปปชที่ต้องที่ต้องการให้คุณปรินาไปรับรับทราบข้อกล่าวหา
หรือว่าชี้แจงข้อกล่าวหาใดก็แล้วแต่เนี่ย
คือเรื่องของจริยธรรมถูกต้องไหมคะ
ยังไม่ได้รับหมายเลยค่ะอ่าแล้วตาตาอืม
ยังยังไม่ได้หมายใดทั้งสิ้น ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องจริยธรรมยังค่ะ
อันนี้เฉพาะเรื่องบัญชีทรัพย์สินเท่านั้น อ่าทีนี้ในส่วนของสองเรื่องใหญ่ที่ว่านี้นะคะ
เรื่องบัญชีทรัพย์สินบัญชีทรัพย์สินกับเรื่องของจริยธรรม
อันนี้เป็นงานของปปชทั้งคู่ที่ฉันเข้าใจถูกไหมคะ
อ่าบัญชีเป็นงานของปปชทั้งคู่ค่ะ
ส่วนเรื่องถ้าลุกป่าจะมีผิดอาญาผิดแพ่งหรือใดอันนี้จะกลับไปที่กองบังคับการ

เพราะฉะนั้นงานของปปชทั้งสองอย่างที่ว่านี้เนี่ย เรื่องไหนชี้แจงยากกว่ากันคะ
เรื่องทรัพย์สินหรือเรื่องอะไรนะ จริยธรรม ในความรู้สึกเราอันไหนชี้แจงยากกว่ากัน
ก็ชี้แจงได้หมดค่ะก็รอในส่วนของทรัพย์สินก็ อยู่ระหว่างรวบรวมเอกสาร
ค่ะค่ะแล้วก็เตรียมจะไปชี้แจงแล้วส่วนจริยธรรมยังไม่ทราบ
ตัวเลขมันเยอะมากเลยนะคะคุณปรินาคือมันมีทั้งตัวเลขที่แจ้งไปตั้งแต่เราเข้าเป็นสอสอตอนหกสองแล้ว
ใช่ไหมคะแล้วก็มีการขอแก้เอกสารในการยื่นบัญชีทรัพย์สิน
แล้วก็มาจนถึงตอนนี้จนมันเป็นคดีขึ้นมาเนี่ยนะคะคือตกลงคุณปรินามีที่ดินกี่ไร่กันแน่คะ
เรียนใช้เป็นไร่นะเรียนไม่นับเป็นแปลงนะคะเพราะตัวเลขมันออกมาแล้วคนจำเป็นไร่ง่ายกว่า
ตกลงมีพันเจ็ดร้อยกว่าไร่หรือมีหกร้อยกว่าไร่หรือมีกี่ไร่คะ
คือต้องลองบวกดูก่อนนะคะดิฉันไม่แน่ใจดิฉันมีทรัพย์สินที่เป็นนสสามกมีที่ดินที่เป็นโฉนดนะคะ
มีมีหลายประเภทค่ะมีในจังหวัดกาลสินกรุงเทพมีหลายที่ค่ะ
ที่ฉันไม่ได้มีที่ดินเฉพาะตะบนนางบัวที่เดียว ค่ะแล้วตัวเองจำจำไม่ได้เลยเหรอ
คะว่าตัวเองมีที่ดินทั้งหมดกี่ไร่คะ ต้องบวกค่ะต้องบวก
บวกไหมคุณปรินา เนี่ยความเหนื่อยของคนรวยใช่ไหม ยังไม่ได้บวกค่ะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ คือว่าก็ในช่องแจ้งบัญชีทรัพย์สินมันไม่มีช่องบวกให้
ไม่ต้องบวก แล้วแล้ว คุณปรินาเวลายื่นบัญชีทรัพย์สินนี่เป็นคนทำเองเอกสารเองยื่นเองทั้งหมดหรือว่ามีทีมงานหรือผู้ช่วยหรือทีมทนายทำให้คะ
ทีมตกลงการยื่นเข้าเป็นสอสอปีหกสองตอนหกสองเนี่ยใครเป็นคนยื่นคะก็ลูกน้องอดิฉันยื่นเองแต่ลูกน้องก็ช่วยทำ
อ่าคืออย่างนี้ค่ะใครเอางี้ใครเป็นคนตรวจสอบรายการและเอกสารทั้งหมดว่าเอาล่ะเท่านี้นะเรายื่นใครเป็นคนตรวจสอบคะ
ก็ให้ลูกน้องเขาทำให้ดิฉันก็เคยแจ้งมาแล้วหลายครั้งดิฉันก็คิดว่ามันไม่มี
เคยผ่านตาคุณปรินาไหมคะในการยื่นตอนเป็นสอสอครั้งล่าสุด
เอกสารที่ยื่นเข้าไป แล้วเราสะดุดไหม ผ่านอยู่แล้ว
ทำไมมันถึง เบิ้ลขึ้นมา
เนื่องจากว่าทางคุณปรินาเนี่ยมีทรัพย์สินหลายรายการ
แล้วก็เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
สิ่งที่ตรวจแล้วก็มีหน้าที่เซ็นก็คือจะเซ็นตามที่มันจะมีเป็นปึก
แล้วก็เซ็นมันต้องเซ็นทุกหน้าของปปช.
เพราะฉะนั้นจะถามว่าไม่เห็นนะไม่ได้เห็น
แต่ว่าดูรายละเอียดไหมเชื่อว่าไม่ได้ดู
เพราะไม่งั้นเนี่ยเอกสารมันจะไม่ล้นเกินไป
จนกระทั่งปปชไปดูว่ามันเป็นการยื่นเกิน
เพราะเรื่องของพบทนั่นก็คือยื่นจำนวนแปลงเกิน
เกินจากที่ครอบครอง ค่ะจากเดิมที่บอกว่า ค่ะ
มีคนพูดว่าพันเจ็ดร้อยไร่คือเอาจากจำนวนที่ ผู้ร้อง
ไปยื่นบอกว่าเนี่ยครอบครองพวท.

เขาบอกว่าเราเนี่ยครอบครองที่พบทห้าถึงพันเจ็ดร้อยไร่
เขาพูดแค่นั้นเขาไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องทรัพย์สินเกินหรือขาด

แต่เขาร้องในประเด็นที่ว่าเราเนี่ยครอบครองที่ดินพบทห้า
ซึ่งเป็นการบุกลุกป่าและอยู่ในพื้นที่ป่า เท่านั้นเองค่ะ อืม
อันนี้ที่ดรพัทรมนต์อธิบายพยายามจะตอบ
เพื่อที่จะชี้แจงข้อเก่าหาของปปชผ่านรายการเลยหรือเปล่า
ก็ได้หมดได้ได้ค่ะถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงค่ะ
เรียนถามอย่างนี้นะคะคือตกลงแล้ว
คือไม่ว่าคุณปรินาจะดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่แต่การเซ็น
หรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นหรือเป็นเจ้าของเอกสารนั้น
เพื่อยิ่งปวชเธอปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ
คือจะบอกว่าไม่ได้ดูเลยหรือว่าทีมงานทำผิดพลาด
อันนี้เกินไปอันนี้ไม่ทันได้ไม่ได้
คือยังไงสมมุติถ้าผิดคุณปรินาต้องรับถูกไหมคะ
คือประเด็นนั้นเราไม่ได้ชี้แจงแบบนั้นอยู่แล้วตัดได้เลย
ประเด็นนั้นเนี่ยเราต้อง เราไม่ได้ใช้เหตุผลในการชี้แจงอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นดิฉันกำลังจะถามว่าตกลงแล้ว ไอ้พบทห้านะคะ
ก็คือภาษีบำรุงท้องที่ที่ว่านี้เนี่ยตั้งหลายรายการเนี่ยนะคะ
ก็เท่ากับว่าคุณปรินาก็ต้องทราบสิว่าพบทถูกยื่นไปตอนที่ตัวเองเข้าไปเป็นสสค่ะ
คือตั้งแต่แรกเนี่ยเดิมเนี่ยกฎหมายปปช ครอบครองที่พปทห้าตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ตามไม่ต้องแจ้ง
แต่มีปปชชุดนี้หลังจากรัฐมนูลปีหกศูนย์เนี่ย
มีหนังสือแจ้งเอาไปอธิบายให้ที่สอสอที่พักฟังพักพลังประชารัฐว่า
ถ้ามีการครอบครองพบทห้าจะต้องยื่นเอกสารพบทห้าที่ครอบครองด้วยทั้งหมด
ก่อนหน้าไม่เคยค่ะเพราะฉะนั้นการครอบครองจึงไม่มีใครไปตรวจสอบ
แต่หลังมาเนี่ยมีการครอบครองและมีสอสออีกหลายท่านที่ครอบครองพบทห้าเช่นกัน
อันนี้ที่ฉันถามหัวข้อว่ายื่นหรือไม่ยื่นทีนี้แต่จริงแล้วเนื้อความจริงไม่ได้อยู่ที่ยื่นหรือไม่ยื่น
คือมีหรือไม่มีครอบครองหรือไม่ครอบครองถูกไหมคะ
เท่ากับว่าเนี่ยเอกสารตั้งหลายแปลงที่อธิบายมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ
คือคุณปรินาครอบครองถูกต้องไหมคะ
ครอบครองครอบครองอยู่ยี่สิบเก้าแปลง
แปลงไม่รวมนสสามไม่รวมอะไรนะคะเฉพาะ
อย่างเดียว อันนี้เราพูดเฉพาะพบทอย่างเดียวที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้
คือคุณปรินาครอบครองถูกต้องไหมคะ
ครอบครองยี่สิบเก้าแปลงอ่าค่ะครอบครองมาตั้งแต่ปีไหนคะตกลง
มีตามเอกสารบังเอิญไม่ได้เอาเอกสารน่าจะประมาณปี
ต้องเอาเอกสารมาประกอบด้วยในในรายการพอดีไม่ได้หยิบมา
เอกสารจะอยู่ในในแฟ้ม ในฐานะที่เป็นทนายความซึ่งดูแลเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินเนี่ยนะคะดร.
ตกลงแล้วพบทเนี่ยคุณปรินามีสิทธิ์มีอยู่เหรอคะ?
อย่างนี้นะคะกฎหมายคือคำว่าพบทเนี่ยก็คือ เป็นที่ดินของราชการ
ที่ยินยอมให้ประชาชนเข้าไปทำประโยชน์บนที่ดินได้แต่ไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ อืม
คำว่าครอบครองเท่ากับเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ไหมคะ
ไม่เป็นค่ะครอบครองเพราะฉะนั้นคือไม่ใช่ที่ดินของคุณปรินาแน่นอน
เป็นที่ดินของรัฐอืมแต่ว่าหลังจากหลังจากที่คุณปรินาครอบครองแล้วเนี่ย
มันมีประกาศมันมีประกาศเขตพื้นที่ให้เขตที่ดินที่คุณปรินาครอบครอง
พปทห้าเป็นเขตปฏิรูปที่ดิน
คือต้องแปลงเอกสารเป็นสปก ปรากฏว่าระหว่างที่ดำเนินการทำปรับ ค่ะ
ปรับทำสอบประกอบเนี่ยก็ทำบริเวณรอบของคุณปรินาหมดแล้วเหลือรอคิวคุณปรินากำลังจะทำ
ทำไมทำรอบที่คุณปรินาก่อนคะ เขาก็คิดว่าแปลงเล็กแปลงน้อยมั้งคะ
หรือเป็นที่คุณปรินาคนเลยเข้าไม่เกี่ยวเข้าไม่ถึงคนในหมู่บ้านนี่ก็
อยู่ในฐานะเดียวกันเยอะ เยอะ มากแต่ก็ไม่ ได้ถูกดำเนิน คดีนะก็มีค่ะ ไม่ แต่ แต่ว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้าน
ไม่ได้อยู่ในวงการการเมืองหรือว่าไม่ได้เป็นสอสอหลายสมัยหรือว่า บ้านติดกันบ้านติดที่
บางคนบางคนก็ยังไม่ได้บางคนก็ยังไม่ได้ออกเอกสารก็มี
อืมที่บริเวณรอบที่มีทั้งออกและไม่ออก แล้วก็มีในหมู่บ้าน
แล้วรอบที่คุณปรินามีใครเป็นสอสอไหมล่ะคะ ไม่มี นั่นน่ะสิ ไม่ใช่ไหม
แต่ว่าอำเภออื่นจังหวัดอื่น ปัญหาระหว่างรัฐกับประชาชน
ในเรื่องที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์มันเป็นตำนาน
ที่ต้องต่อสู้กันระหว่างรัฐกับประชาชนมานานแล้ว คือ
คือถ้าเราพูดถึงในแง่ของการมีที่ดินลักษณะแบบนี้อยู่ในครอบครองของคุณปรินาเนี่ยนะคะ
คืออย่างหนึ่งมันจะเป็นเรื่องของการตกลงว่าสังกัดว่าเป็นสปกก็คือ
อยู่ในการปฏิรูปที่ดินไหมนะคะหรือว่าเอ๊ะมันเป็นป่าสงวนหรือมันเป็นป่านะ
ก็นี่แหละเป็นที่มาของการไปร้องถูกไหมคะแต่อีกแบบนึงค่ะ
ต่อให้เป็นที่จัดสรรออกมาแล้วว่าเพื่อการเกษตรคุณปรินาก็ไม่มีสิทธิ์ครอบครองป่ะคะ
โดยคุณสมบัตินะคะ มีสิทธิ์ค่ะ มี สิทธิ์ค่ะ จะไป ในคดีแล้ว คือ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปคือต้องมองงี้ว่าใน
ในส่วนในส่วนของที่ดินบปทห้าเนี่ยของคุณปรินาเนี่ยนะครับ
ที่ที่เริ่มต้นก่อนว่าที่สงสัยเนี่ยมันเหมือนกับย้อนไปนิดนึงที่ที่มันเดี๋ยว
ตกประเด็นไปว่าครอบครองไหมครอบครองยื่นสมมุติว่า
ว่าคุณปรินาก็ตรวจสอบไหมสมมุติเอกสารชุดนี้เป็นในบปทห้า
ค่ะ แต่แบบบพทห้าแบบเนี้ยบางบาง บางแปลงเนี่ยมันมันซ้ำกัน
ซ้ำกันก็คือว่าแปลงเดียวเนี่ยจะมีใบ บพทห้าสองใบ
ค่ะพอสองใบเสร็จเนี่ยตัวลูกน้องเนี่ยก็เอาทั้งสองใบเนี่ย
ส่งไปในบัญชีเลยค่ะนะครับมันอาจจะมีซ้ำกัน
ฉะนั้นยี่สิบเก้าแปลงเนี่ยแต่ปรากฏว่าเอกสารที่ยื่นไปเนี่ย
มันไม่ใช่ยี่สิบเก้าแปลง มันเป็นห้าสิบแปดแปลง
บางคนก็เลยสงสัยก็เลยเอารวมพวกนี้เป็นพันกว่าไร่
ค่ะ นะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังทำชี้แจงอยู่ นะครับ ค่ะ
แล้วตอนแล้วตอนที่ไปขอปรับแก้กับปปชตอนนั้นคือไปทำเพื่ออะไรคะ
ตอนนั้นที่บอกว่าทำเอกสารไปเพื่อขอแก้ไขบัญชีทรัพย์สิน
ตรงนั้นทำไปเพื่อแก้ไขอะไรคะ แก้ไขจำนวนจำนวนเนื้อที่ที่จำนวนเนื้อที่
ที่เราครอบครองอยู่ อ่าเพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องได้ระยะอ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหมอันที่สองเนี่ยแต่ตอนเนี้ยพอที่แจงไปเสร็จเนี่ย
ตอนตอน ตอนตอนตอนนั้นแก้ไขขอแก้ไขอะไรคะ ไม่ได้ ตอนนั้นผมไม่ได้ทราบ
คุณเอ๋จำได้ไหมตอนนั้นที่ขอแก้ไขกับปปช.
เรื่องบัญชีทรัพย์สินหลังจากที่เกิดข่าวระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ คือบัญชีทรัพย์สินเนี่ยที่แจ้งไปอะ
ดิฉันก็ส่งเอกสารตามที่ลูกน้องได้เตรียมไว้ให้นะคะทีนี้ปรากฏพอมันมีข่าวขึ้นมา
ฉันก็เข้าไปตรวจสอบบัญชีปรากฏว่ามันมีการยื่นพบทห้าที่ดินแปลงเดียวกัน
แต่ไม่ใช่ชื่อดิฉันตอนนั้น คือเขายื่นคือที่ดินแปลงเนี้ย อืม
พอทห้าแปลงนี้มันมีการครอบครองมาก่อนดิฉันหลายคนหลายรุ่นหลายรุ่นหลายรุ่นหลายรุ่นเลย
ทีนี้ลูกน้องเนี่ยเวลาไปคัดสำเนาที่อบต อบตให้อะไรมาเขาใส่หมด
พอใส่หมดเสร็จปุ๊บก็ไปใส่ในที่ดินแปลงเดียวกัน แต่เป็นคนอื่นครอบครองอยู่ณขณะนั้น
คือเอกสารที่ยื่นไปไม่ใช่ชื่อคุณปรินา ไม่ใช่ค่ะ
เอาแล้วแล้วลูกน้องไม่ได้ตรวจสอบเอกสารเลยเหรอคะคืออย่างนี้ครับลูกน้องเนี่ยเข้าใจว่าอย่างที่ผมบอก
ถูกไหมแต่อันหลังเนี่ย ใบหลังเนี่ยไม่มีชื่อแต่มันเป็นแปลงเดียวกัน
แต่เนี้ยลูกน้องก็คิดว่างั้นทำบัญชีส่งไปทีเดียวเลยละกัน
ก็คือเอกสารทั้งหมดที่ที่มีเอกสารทั้งหมดเนี่ยส่งไปเลย
ก็คือชุดไหนก็แล้วแต่ที่มีเกี่ยวกับที่ดินแต่ละแปลงเนี่ย ก็ส่งไป
เอางี้คือในส่วนของพบทห้าก่อนนะคะเฉพาะที่ดินที่เป็นพบท.
ก่อนคือคนทำคือจริงจริงฉันจะไม่ได้อยากลงรายละเอียดเรื่องนี้มากนะ
แต่ว่าคนที่ทำคนที่ทำพบทห้าส่งให้คุณปรินาตอนรับตำแหน่งสอสอเนี่ย
ใช้ใช้คนกี่คนทำคะ คืออย่างงี้ บปนห้าเนี่ย
ลูกน้องคุณปรินาเนี่ยออกไปได้ ต้องไปเอาเอกสารสำเนาเนี่ยนะครับ
จากที่ทางอบต ค่ะ นะครับก็ถ่ายมาทั้งหมดเลย
คือเอางี้นะคะง่ายเลยคือว่าสรุปว่าที่ยื่นไปให้ปปช.
เดี๋ยวก่อน ผิด เอกสาร คือ เอาก็ คืองี้ สิ่งที่มันไม่ใช่ชื่อยื่นผิด ยื่นเกิน
ต้องเข้าใจก่อนนะว่า ยื่นเอกสารเนี่ยผิด ผิดก็ คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องยื่นก็ได้ ยื่นเอกสาร ยื่น เอกสารผิด
ค่ะ เพราะว่าคือเขาพยายามจริงๆที่อธิบายเพิ่มเติมก็คือเหตุที่มันมีสองฉบับแต่ต่อหนึ่งแปลงเนี่ย
เพราะว่าแปลงแรกเนี่ยมันเป็นชื่อผู้ครอบครองเดิม นั่นหมายถึงเราต้องการอ้างถึงที่มาของคุณปรินาที่เข้ามาครอบครอง ค่ะ
เพราะมีเจ้าของเดิมแล้วคุณปรินามาครอบครองต่อเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเอกสารหนึ่งชุด ค่ะ
หนึ่งชุดเนี่ยมันมีสองใบก็คือเจ้าของเดิมกับเจ้าของใหม่คือคุณปรินาแต่คนที่ยื่นเนี่ยใส่เข้าไปหมดเลยทั้งของคุณปรินาและ
เข้าไปถูกใ เข้าไป ใช่ถูกบวกเข้าไปมันก็เลยกลายเป็น มันไม่บางแปลงอะสองเท่าเลยอะ
อ่า ก็คือยี่สิบเก้ามันกลายเป็นห้าสิบแปด ค่ะแต่แต่ทีนี้คือที่จะบอกว่าให้จะให้น้ำหนักเรื่องการยื่นน้อยหน่อยคือไม่เป็นไร
เพราะว่าเป้าจริงของมันคือว่าตกลงคุณปรินา มี คือ มีได้หรือเปล่า ครอบครองอยู่ เท่าไหร่
มีที่ดินนี้ได้หรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องคดีแล้วค่ะ คำว่ามีได้เนี่ย
กับครอบครองได้ต้องแยกกันนะ ใช่ โอ้โหเหรอคะยังไงคะ
มีก็คือความเป็นเจ้าของ แต่ถ้าครอบครองคือทำประโยชน์ อ่า ค่ะ
ใช่ไหมครับแม้กระทั่งคำสั่งของคอสชเนี่ยเขายังอนุญาตเลยว่า
ในกรณีที่มีการสำรวจเนี่ยนะครับถ้ามีคนไหนมีบวทห้าเนี่ย
ถือว่าได้ได้ใช้ประโยชน์ในที่ดินเขารับรองให้ ค่ะ
เกินกว่าห้าร้อยไร่ค่ะให้มีการตรวจสอบ เพราะมีมันมีประกาศของกระทรวงเกษตรอีก
ว่าในกรณีที่มีสัตว์ใหญ่เนี่ยสามารถครอบครองได้เกินกว่าห้าร้อยไร่
ทีนี้นะคะในในส่วนของที่มันเป็นประเด็นอยู่ตอนคือรายละเอียดมันเยอะ
ฉันก็เลยจะเข้าเป้าตรงที่ว่าที่มันมีประเด็นอยู่
ก็คือเป็นประเด็นทั้งตอนแรกที่มีการเอาผิดกันตั้งแต่ของปลายปีที่แล้ว
แล้วก็มาต่ออีกรอบหนึ่งคือต้นปีนี้หกสามอืม
เท่ากับว่าคุณปรินาเนี่ยลุกทั้งสองรอบนะคะ
คุณปรินาจะอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงคะ ดิฉันยังไม่ค่อยเข้าใจคำถามเลย
ลุกสองรอบลุกยังไงคะรอบแรก หมายถึงว่ารอบแรก
รอบแรกกรมป่าไม้ไปแจ้งเลยถูกไหมคะสี่สิบกว่าไร่จำได้ใช่ไหมคะ อ่า อืม สี่สา
แล้วก็มีมันยึกยักกันนิดหน่อยมันยึกยักกันนิดหน่อย
ตรงที่ว่าจะเป็นสปกรจัดการหรือคือตอนนั้นอะมันไม่ใช่ลุกสองรอบ
คือไม่ได้หมายถึงว่าแจ้งสองรอบ มันไม่ใช่แจ้งสองรอบ
มันคือถ้าวันนี้สื่อมวลชนขับรถไปที่ฟาร์มไก่
คุณจะเห็นป้ายตรวจยึดสอบประกอบหนึ่งป้าย
เดินไปอีกนิดเดียวค่ะประมาณห้าเก้า
จะเจออีกป้ายหนึ่งป่าไม้ยึดไปเหมือนกัน
กลายเป็นสองหน่วยงานนะคะทีนี้คือ
ด้วยอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อสี่แสนเนี่ย อ่า
แผนที่ป่าไม้หนึ่งอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่แสนเนี่ย
เขาแจ้งว่าดิฉันเนี่ย มีพื้นที่ที่เป็นป่าสงวนเนี่ย
สี่สิบกว่าไร่ นะคะเขาก็อยากจะดำเนินคดีดิฉันตรงนั้น
แต่พื้นที่ของแผนที่ของสอบประกอบอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งแสนเนี่ย
ไม่ได้บุกลุกอะไรเลยเขายืนยันว่าไอ้สี่สิบหกไร่นั้นเป็นของเขาด้วยซ้ำ
แต่ว่าสุดท้ายทีนี้พอสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำไง
เขาเลยไปปรึกษากฤษฎิกาก็คือที่ปรึกษานะคะ
กฤษฎีกาก็เลยบอกว่า ดำเนินคดีได้ทั้งสองฝ่ายค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ให้คุณทศพล ละเอียด กว่าเพราะดิฉันไม่ ค่อยคล่องกฎหมาย ป่าไม้ ก็เลยแจ้ง ความดำเนิน คดี
ไม่ใช่สอบประกอบมาดำเนินคดี ใช่ใช่ใช่หลังจากที่กฤษฎีกาชี้แล้ว
ว่าสุดท้ายแล้วมันยังเป็นป่าอยู่ต่อให้มีการส่งมอบเพื่อไปทำ
แต่ว่าในส่วนในส่วนของป่าเนี่ยนะครับถ้ามีอัตราส่วนเนี่ย
อัตราส่วนอย่างที่ท่านสอสอบอกเนี่ยมันไม่อยู่ในเขตป่า
มันก็ต้องพิสูจน์กันอีกว่าอยู่ในเขตป่าไหมแต่นี่เราเอง
เราก็ยื่นคำร้องไปให้พิสูจน์ให้ยิงภาพถ่ายดาวเทียม
ยืนยันนะว่าตกลงมาสี่สิบหกไร่สี่สิบกว่าไร่เนี่ย
มันอยู่ในป่าสงวนไหมอันนี้ติดอยู่นิดเดียวว่า
ตกลงไอ้สี่สิบกว่าไร่เนี่ยมันอยู่ป่าสงวนไหม อืม
แต่ส่วนนอกนั้นอะมันเป็นสอบประกอบแล้ว อืม

พอสี่สิบกว่าไร่เนี่ยถ้ามีการสำรวจดาวดาวเทียม
หรือยืนยันเรื่องเรื่องอัตราส่วนเนี่ย
อันนี้ไม่อยู่ในไม่อยู่ในเขตป่าสงวนเรียนใช้ตัวเลขสองก้อนก่อนนะคะ
คือตอนที่เกิดขึ้นต้นธันวาคมปีที่แล้วเนี่ย
นะคะก็คือสี่สิบหกไร่เศษ นะคะ เฉพาะเขตป่าสงวนนะ
ใช่ใช่ มีสองแบบทั้งป่าสงวนแล้วก็ป่าไม้ ที่ป่า
สองฉบับที่มีการสรุปกันที่มีการสรุปกันส่วนใหญ่เป็นที่พบท.
ไม่ใช่ป่าสงวน ก็ป่า สงวนค่ะ ไม่ได้ค่ะกำลังจะบอกว่าเอางี้
เรียนใช้ภาษาชาวบ้านนะก็คือว่า วันที่เป็นพื้นที่ป่าง่ายง่าย
อะที่ป่าแต่ดิฉันกำลังจะบอกว่ามันผิดกฎหมายสองฉบับ
เพราะว่ามันแบ่งมันแบ่งสี่สิบกว่ากับสี่ไร่เศษนะคะ
ก็คือทั้งป่าไม้แล้วก็ป่าสงวนอันนี้คือรอบแรกก้อนแรกที่ถามปรินาเมื่อสักครู่นี้
ส่วนที่เกิดขึ้นเมื่อกุมภานี้เนี่ยนะคะหลังจากที่กฤษฎีกาชี้แล้วเนี่ยนะคะ
ว่ายังเป็นป่าอยู่ต่อให้รับมาเป็นของสอบประกอบ
แต่สอบประกอบยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็เท่ากับยังเป็นป่าอยู่เนี่ยนะคะ
คือมันหกร้อยกว่าไร่นะคะหกร้อยหกสิบกว่าไร่
ฉันก็เลยถามคุณปรินาว่าทั้งสองก้อนเนี้ย
คือดิฉันก็จะไม่มาลงว่าเอกสาร ยื่น ผิดไหมอ่าใช่ไหมคะ อ่าโอ เค ก็ว่ากัน
เป็นพทบหรือเป็นอะไรคือสรุปแล้วหน่วยงานที่เขาตรวจสอบเนี่ย
เขาชี้ว่าคุณปารินาน่ะรุกป่า อืม
ปรินาเข้าใจตรงกันกับที่หน่วยงานชี้แจงถูกไหมคะ
เพราะลูก เขากล่าวหาเขากล่าวหาอยู่ก็อยู่อยู่ระหว่างกระบวนการนะคะ
เขากล่าวหาซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือสิ่งที่คุณปรินาพูดต้นรายการก็มีน้ำหนักนะคะว่าจริงเธออยู่มา
เอางี้ค่ะถ้าเราแบ่งง่ายคือเธออยู่มาหลายฝ่ายแล้ว
ถ้าเราแบ่งตามฝ่ายการเมืองนะคะแต่คำถามคือว่าทำไมต้องเป็นปรินา
ณพลังประชารัฐในปีนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าถ้าพูดถึงเรื่องที่คุณปรินาต้องโดนตรวจสอบเนี่ย
งานที่อยู่ที่ปปชเนี่ยเอาเข้าจริงจริงก็ คือจริงจริงแล้วไม่ใช่
ไม่ไม่ได้หนักเท่ากับการที่เอ่อ

สิ่งแวดล้อมจะต้องตรวจสอบคุณปรินาและที่ดินนะคะ
เพราะว่าของปปชมันเป็นงานเรื่องของบัญชีทรัพย์สิน
เรื่องจริยธรรมแต่โอเคละจริยธรรมร้ายแรงนะคะ
แล้วมันมีผลทางการเมืองแต่ว่าจริงแล้วเนี่ย
สมมุตินะคะถ้าสมมุติใจคนที่ไม่เชียร์คุณปรินาเนี่ย
คือต้องไปรอดูกรณีการตรวจสอบอาญาเรียนเข้าใจถูกไหมคะ
เพราะว่ามันมีที่ดินอยู่สองขยักในการแจ้ง
แล้วตอนนี้เท่ากับเป็นกรณีเรื่องของลุกป่าลุกป่าสงวนทั้งคู่
แล้วมันมีทั้งจำและปรับเรียนเข้าใจถูกใช่ไหมคะ
ซึ่งในแง่ของคุณเอ๋เองเนี่ยนะคะ
คุณเอ๋รู้สึกว่าการชี้แจงอันไหนยากกว่ากัน
ระหว่างปปชเรื่องจริยธรรมบัญชีทรัพย์สินกับอีกเรื่องหนึ่ง

บัญชีทรัพย์สินก็มีเอกสารหลักฐานไปแสดงอยู่แล้วนะคะ
แต่ในส่วนของจริยธรรมเนี่ยก็ต้องรอดูว่าเขาจะ กล่าวหาข้อไหน
วันนี้เขายังไม่ได้แจ้งข้อเก่าหานะคะ
คือมันเป็นเรื่องของสื่อนำเสนอกันไปเอง

ยิ่งมันออกมาในทางอาญาว่ามีข้อเก่าหาว่าลุกป่าลุกป่าสงวนเนี่ย
ก็เขายังไม่ได้แจ้งข้อเก่าหานั่นคือข้อเก่าหาจากสื่อมวลชน
แต่วันนี้ยังไม่มียังไม่ยังยังไม่มีข้อกล่าวหาดิฉันยังไม่ได้รับหนังสือเลย
ดิฉันทำหนังสือเฉพาะ ไอ้บัญชีทรัพย์สิน ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณเอางี้เรียนถามเผื่ออนาคตนะคะ
คือถึงแม้ว่ายังไม่ได้เอกสารแต่ว่าในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ
ออกมาเป็นข่าวแล้วเรียบร้อยนะคะข่าวจากหน่วยงานนะอ่า
ไม่ได้วิเคราะห์จากสื่อนะคะทีนี้คำถามคือว่า
คุณคุณปรินาจะอธิบายยังไงกับที่ดินที่ลุกป่าลุกป่าสงวนคะ
ก็ต้องไปดู timing timing ว่าตอนนั้นดิฉันดำรงตำแหน่งอยู่
ใช้ตำแหน่งในการที่เข้าไปครอบครองทำกินตรงนั้นหรือเปล่า
หรือว่าดิฉันได้มายังไงจากผู้อื่นอะไรยังไง
เพราะมันมีคนครอบครองก่อนดิฉันเยอะมาก นะคะ
แต่แต่ว่าจนถึงสุดท้ายที่ดินที่เป็นของ
ตอนนั้นก็ไม่ได้ดำรงตำแหน่งอะไร

คือก็ขอขอให้ให้เข้าไปตรวจสอบว่าก่อนที่ที่จะสสปรินาเนี่ย
เข้ามาครอบครองเนี่ยใครเป็นเจ้าของมาก่อน

มีชื่อมีชื่อไม่ใช่ไม่ใช่คือพยายามจะบอกดิฉันว่า
คือมาจนถึงมือคุณปรินา คุณ ปรินาจะไปรู้ได้ยังไงอย่างเงี้ยเหรอคิด ง่ายๆว่ามัน
ไม่ใช่ครับคือต้องมองก่อนนะว่า
ฟาร์มไก่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ปีห้าที่โยนปฏิวัติมาหลังช่วงนั้น
ใช่ไหมครับช่วงนั้นไม่มีไม่มีสอสอถูกไหม

ท่านสอสอเนี่ยไปทำธุรกิจแบบเนี้ย
ซึ่งเขามีการครอบครองมาก่อนเขาลุกป่ากันมาก่อน
ซึ่งเราก็ไม่รู้อืมพอเราไม่รู้เสร็จเรา
ก็รวบรวมเนี่ยในการทำธุรกิจเนี่ยนะครับ
พอได้ที่พบทห้ามาเราก็ถึงไปทำโรงเลี้ยงไก่บ้างอะไรบ้าง
ในกระบวนการพวกนี้ เพิ่มเพิ่มเติมเพิ่มเติมนิดนึง คุณคุณค่ะ ค่ะ
คือแต่เดิมเนี่ยเท่าที่ฟังข้อเท็จจริงก็คือว่าเดิมที่ดินแปลงเนี้ย
มันมีเกษตรกรทำเล้าหมูเลี้ยงหมูเลี้ยงทำเกษตรกรอย่างอื่นอยู่
ในพื้นที่มันเป็นแปลงมานานแล้ว
มีคนครอบครองมานานกว่ายี่สิบสามสิบปีแล้วก่อนที่คุณปรินาจะมารับ
รับช่วงต่อเนี่ยนั่นหมายถึงว่าชาวบ้านก็คืออ่า
ไม่ไหวแล้ว เอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคือเราเรากำลังจะ
จะอธิบายว่า ต่อให้พื้นที่นี้ลุกป่าหรือว่าลุกป่าสงวน
ค่ะ มันก็เท่ากับว่าคุณปรินาครอบครองพื้นที่ลุกป่าหรือลุกป่าสงวน
โดยที่ไม่รู้ไม่รู้มาก่อนอย่างนี้หรือเปล่า
เพราะว่ามันยังมีการพิสูจน์สิทธิ์มันต้องดูแผนที่ทางอากาศ
มันมีแปลงเกษตรมาตั้งแต่ปีไหนนะคะแล้วอย่าลืมว่ามันมีเรื่องของคน
อยู่ก่อนป่าด้วย อันนั้นอันนั้นเข้าใจอันนั้นเข้าใจ
แต่ทีนี้ในกรณีที่ทางกรมป่าไม้เขาดำเนินคดีกับคุณปรินาล่ะคะ
คือเท่ากับว่าตอนนี้คือแบบเราเราไม่เชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็บังคับใช้กฎหมายนี้ตรวจสอบแล้วเหรอคะ
เขายังไม่ได้พิสูจนสิทธิฉันที่เขาดำเนินคดีดิฉัน

และกระแสคนที่ไปจิ้มเรื่องเขาเขาจะไม่
เขาจะไม่ทำอะไรให้เราเป็นพิเศษฝากคนอื่นเลย

คนถูกกล่าวหาว่าข่มขืนเงี้ย

มันก็ต้องมีการพิสูจน์อะไรก่อนไม่ใช่พอแจ้งปุ๊บดำเนินคดีเลย

ไม่แต่ว่ามันก็เข้าสู่กระบวนการไม่ถูกหรอคะ

ใช่แต่เขาได้พิสูจน์หรือยังว่าใครครอบครองมาก่อนบ้าง

รือเปล่า มีสิทธิ์ไหม ค่ะ

อนุญาตให้เราทำ
ยังไม่ได้รวมถึงกรณีว่าคุณปรินาจะได้ที่ดินเพื่อการเกษตรหรือเปล่า
ทางรายการก็เอาที่ดินคืน
ยังไม่ได้รวมถึงกรณีว่าคุณปรินาจะได้ที่ดินเพื่อการเกษตรหรือเปล่า

ดินที่มันเป็นที่ดินในการใช้เพื่อการเกษตร

ที่มันลุกปะอันนี้คือประเด็นคือ รุก ใช่

ในพื้นเนี่ยมันไม่สามารถบอกอะไร
ที่ดินตรงนี้เป็นป่าสงวนที่ดินตรงนี้

กันหมด เวลาทำประโยชน์เนี่ยมันทำ

นะครับเพราะอะไรกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาบอกอ๋อ
ที่ดินตรงนี้กันไว้กันไว้สำหรับเกษตรกรเรียบร้อยแล้ว
ป่าไม้เดินพิสูจน์แล้วสำรวจแล้วมันมีหลักฐานการกันพื้นที่กันกัน
การใช้ประโยชน์ของเกษตรกรอยู่ เขากันไปแล้ว อืม
กันไปแล้วแต่ป่าไม้บอกอันนี้ไม่ได้ไม่กันกันไม่ได้
มันก็มันก็ต้องแย้งกันแล้วตกลงผู้ใหญ่บ้าน
กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยที่เขาไปลงสำรวจพื้นที่ว่าอันเนี้ย
อยู่นอกพื้นที่ป่าไม้ อยู่นอกพื้นที่ป่าสงวน ค่ะ
มีการการออกไปแล้ว วิธีการต่อสู้ของคุณปรินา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
พิสูจน์ว่าได้ที่ดินมาตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นสอสอ หรือยังไงคะ เดี๋ยวเราเข้าใจก่อนนะครับ
การพิสูจน์เนี่ยของของแนวทางที่ดินเนี่ยเพราะว่ามันมีเจ้าหน้าที่นะครับ
มีกำนันผู้ใหญ่บ้านมายืนยันว่าที่ดินแปลงนี้ไม่อยู่ในเขตป่าสงวน
มีการการเขตไอ้ตรงนี้ต่างหากที่บอกว่าที่ดินที่ทำประโยชน์อยู่
ไม่อยู่ในที่ป่าไม้ ไม่อยู่ในที่ป่า อันนี้หมายถึงตั้งแต่เดิมใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่เดิมมีการกันพื้นที่ไปแล้วแต่นี่ตอนนี้ป่าไม้
ป่าไม้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยอันนี้กันไม่ได้มันก็เลยโต้แย้งกันอยู่ว่าตกลง
จะกันหรือไม่กัน ขออนุญาตขออนุญาตเสริมนะคะเนื่องจากว่าการที่
ทางราชการออกเอกสารใบพบทห้านั่นคือราชการยินยอมให้ประชาชนเข้าไปใช้
ไม่ใช่เป็นการบุกลุกเพราะฉะนั้นที่พบทห้าทั้งประเทศจะกลายเป็นเรื่องบุกลุกป่าหมด
ซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่คนฟังเนี่ยฟังแล้วจะฟังผิดไปหมดเลย
ที่คุณเอ๋เนี่ยครอบครองอยู่เป็นที่พบทที่ราชการยินยอมให้ใช้ประโยชน์
และมีการเสียภาษีดอกย่าคือใบพวทห้าคือเอกสารแสดงการครอบครอง
จะบอกว่าไม่ครอบครองไม่ใช่ครอบครองแต่การครอบครองนั้นน่ะ
มีมาต่อเนื่องยาวนานโดยที่เป็นการยอมรับของส่วนราชการ
มีการรับเสียภาษีที่ดินมีการรับเสียภาษีดอกย่าคือใบพบทห้า
ต้องฟังก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าบุกรุกนั่นหมายถึงว่า
ต้องไม่มีเอกสารอะไรเลยแล้วคุณเข้าเดินเข้าไปในป่า
แล้วคุณแพ่วถางเลยนั่นคือการบุกรุก
แต่อันนี้นอกเขตนอกข่ายที่จะต้องคุยกันในเรื่องของการบุกลุก
แต่การครอบครองนั้นมีสิทธิ์ครอบครองได้แค่ไหนต่างหากที่ต้องพิสูจน์กัน

พูดในเรื่องของการที่มีการกันแนวเขตระหว่าง
เจ้าหน้าที่ป่าไม้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ

แล้วก็ บ้านของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเดียวกัน นะคะ
ในขณะเดียวกันตอนที่ป่าไม้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่
ก็มีการกันเขตเช่นสมมุติตรงนี้เขาปลูกทุเรียนก็กันออกไป

ตรงนี้เนี่ยอยู่ติดกับฟาร์มเลยก็เป็นอนามัยหนองไผ่
ซึ่งเป็นที่ดินพบทห้าเป็นลักษณะเดียวกันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ทุกคนที่ล้อมดิฉันเนี่ยก็กันออกหมดเลย
ทั้งที่เป็นพื้นที่พื้นที่เดียวกันลักษณะเดียวกัน
ก็จะดำเนินคดีเฉพาะพื้นที่ของของตรงนี้ค่ะของ
ทำไมคุณปรินาคิดว่าตัวเองถูก ถูกบี้
ทั้งที่เป็นพักพลังประชารัฐในในสมัยนี้คะ

ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฝ่ายค้านหรือฝ่ายไหนก็ตาม
อย่างเช่นแม่ธนทรเนี่ยเขาก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านนะคะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาไม่ใช่รัฐบาล

ดิฉันไปร้องตามที่ประชาชนมาร้องเรียนว่า
เขาเอาป่าไปครอบครอง
ต่อมาคุณแม่ธนทรก็แถลงข่าวชัดเจนว่า
จะคืนให้เลยซึ่งเขาต่อสู้กันมาหนึ่งปี

จนกระทั่งดิฉันเข้าไปแค่ไม่ถึงเจ็ดวัน

ก็ภายในไม่ถึงเจ็ดวันเขาคืนพื้นที่ป่าตรงนั้น

ให้กับพี่น้องประชาชนหมู่สิบสี่ลางบัวห้าร้อยไร่

ไร่นี่ก็มีการออกเอกสารสิทธิ
ก็คือออกโฉนดในที่ป่าสงวนแห่งชาติ
นะคะดิฉันก็ร้องไปให้ตรวจสอบว่าออกได้ยังไง
ในบรรยากาศที่ทุกคนบอกว่าคดีดิฉันช้า
คดีดิฉันเส้นใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้ลองดูลองเปรียบเทียบฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลแต่ดิฉันขอยืนยันเลยว่าไม่ใช่ฝ่ายไหน
ดิฉันเป็นผู้แทนบ้านคนหนึ่งไม่ใช่เศรษฐีมาจากไหนที่ไม่ดิฉันไม่มีความสามารถจะดูแลใครได้
นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะต้องเจออะไรอย่างนี้

ถ้าที่ฉันยืนตามที่กรมป่าไม้ต้องเดินหน้าต่อ
คือยังไงที่ดินของคุณปรินาก็ลุกป่า

ใช่กล่าวหาดิฉันคนเดียว

แต่ประเด็นคือมันไม่ได้ทำให้ข้อกล่าวหาของคุณปรินาหายไปนะคะ
มันก็ต้องไปสู้กันว่าดิฉันลุกไม่ลุก
เพราะในเมื่อมันมี พยานและมีเอกสารหลักฐานอย่างชัดเจน
มันต้องสืบไปสืบไปก่อนสืบไปก่อนที่จะมาดำเนินคดีดิฉันด้วยซ้ำ ที่ดินที่
ที่ดินที่เป็นความอยู่ตอนนี้เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ปีไหนคะ

ดิฉันจำไม่ได้แต่ว่าน่าจะประมาณปีห้าสามหรือเปล่า

แต่ก่อนปีห้าสามไปห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ปีเลย
มีผู้ครอบครองและเสียภาษีดอกย่าแล้วก็มีการ
คือคุณไปดูแผนที่ทางอากาศก็ได้

ดิฉันกำลังจะบอกว่าคือถ้าสมมุตินับตามที่คุณปรินาบอก

ทีนี้คำถามคือตั้งแต่ปีห้าสามมาจนถึงตอนนี้คุณปรินาลองคิดได้มุมกลับนะคะ

ก็อย่างที่ฉันบอกไปหน้าฟาร์มเป็นถนนใหญ่ขวาเป็นภูเขา
และล้อมด้วยแปลงเกษตรและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ลักษณะเดียวกับดิฉัน
แต่ว่าดิฉันถูกดำเนินคดีอยู่ในสมัยที่เป็นสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ
ตอนที่เป็นสอสอภักดิ์ไทยรักไทยก็ไม่บุกลุก

แต่พอมาเป็นสอสอพักพลังประชารัฐถูกกล่าวหาว่าบุกรุก
เรียนไม่ได้สนใจว่าคุณปรินาสังกัดพรรคการเมืองไหนนะคะ
แต่ดิฉันลองคิดในมุมกลับคือถ้าคนอื่นไม่ใช่ปารีนาเนี่ยคือก็คงอยู่ไม่มาถึง ก็คนอื่นก็ไม่ใช่ปารีนาก็ติด
ก็คงอยู่ไม่มาถึงปีนี้ถึงเพิ่งโดนป่ะคะ
คือเพราะความเป็นไกลคุกและเป็นปรินาด้วยหรือเปล่า
ต้องอย่าไปมองอย่าไปมองว่าเป็นอะไรนะคะ
ไปมองการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐดีกว่านะคะ
ว่าเขาเลือกเลือกที่จะดำเนินคดีอะไรยังไงกับใครบ้าง
ใช่ไหมคะมันไม่ใช่ดิฉันคนเดียวมันมี
ชาวบ้านที่ถูกดำเนินคดีอยู่เหมือนกัน
และไม่ถูกดำเนินคดีอยู่เหมือนกัน
อย่างปัจจุบันนี้ที่ดินในพื้นที่ ทั่วประเทศไทยนะคะ
ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เยอะมากเลย
ก็มีผู้ที่ถูกดำเนินคดีและไม่ถูกดำเนินคดีเยอะมาก
และนี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ
เอาอย่างนี้คือเนื่องจากเวลากระชับนะคะ
คือเรียนถามคำถามสุดท้ายคือคุณปารีนากำลังจะบอกเราว่า
เป็นเพราะว่าเป็นพักรัฐบาลหรือไม่
หรือว่าเป็นเพราะว่าเป็นปารินาไกรคุบหรือเปล่า
ถึงเจอคดีแบบนี้ด้วยระยะเวลาที่ตัวเราเองมองว่ามันค่อนข้างสั้น

คำถามคือถ้าเรามองแบบนี้มาตลอดเส้นทาง
กะว่ารอบนี้เรารอดเหรอคะ?
คือดิฉันน่ะไม่ได้ลุกป่าอยู่แล้ว
เหมือนกับพี่น้องประชาชนทั่วแผ่นดิน
แต่ที่ดิฉันถูกดำเนินคดีเนี่ย
อย่างบางคนเนี่ยเขาถูกดำเนินคดีแต่เขาไม่ได้ตรวจยึดกิจการ

แต่เขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขามาก่อนป่าหรืออะไรก็ตามแต่
คือแต่ละเคสแต่ละคนมันแตกต่างกันไป
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการในการต่อสู้
แต่อย่างกรณีที่ว่ามันมีกระแสโซเชียลว่ามันมีการ
คุณลุงกับคุณยายไปเก็บเห็ดอะไรอย่างนี้

กรณีนั้นท่านอธิบดีอดีตอธิบดีกรมป่าไม้
เขาเคยไปชี้แจงในกรรมการปปชแล้วว่า

คือเหมือนกับมันมีการตัดไม้สองไร่แล้ว
แล้วตอนไปพบก็คือมันมันเป็นมีเลื่อยมีอะไรไง
แต่ว่าพอตอนขึ้นสารต่อสู้คดีเนี่ยก็คือบอกว่าไปเก็บเห็ด
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องสู้กันด้วยพยานหลักฐาน
สุดท้ายสุดท้ายเอาสั้นๆคิดว่าตัวเองรอดไหมคะ

และไม่เกี่ยวกับภาคการเมืองไม่เกี่ยวกับรัฐบาล
นะคะและดิฉันเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะถูกดำเนินคดีแต่เพียงผู้เดียว
ดิฉันฝากด้วยนะคะแม่ธนทรนะคะเจ้าหน้าที่รัฐถ้าดูอยู่นะคะ

อย่าปล่อยให้เศรษฐีนีอย่างแม่ธนทรลอยนวลทุกวันนี้
แล้วปล่อยให้ลูกชายมาเย้ยวเย้ยวอย่างเงี้ย อ่า
โดยที่ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ยังสามารถออกโฉนดในที่ป่าสงวนแห่งชาติได้
ยังสามารถลอยนวลลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมได้

แล้วเขาเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ลักษณะที่หมดสภาพป่าอย่างดิฉัน
ที่ได้กล่าวไปพื้นที่เขาเป็นพื้นที่ป่าเลยค่ะ
ปัจจุบันนี้ประชาชนเอาไปทำประโยชน์แล้ว
พาดพิงเขาเยอะเดี๋ยวดิฉันต้องเชิญคุณแม่เขามา